ดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีต่อคุณผู้ชมค่ะตำรวจไซเบอร์ประสบเหตุค่ะ
คือขับรถตู้มาแล้วก็แหกโค้งตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่าตอนที่มีคนไปช่วยนะคะตำรวจนายนี้ก็ร้องไห้แล้วก็เพ้อถึงภรรยา
บอกให้ชาวบ้านช่วยเหลือภรรยาที่ยังอยู่ในรถด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณศูนย์นาฬิกาสี่สิบสามนาทีเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราจะเห็นรถตู้คันนี้ เป็นรถคันที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นไกลว่าพุ่งชน
เหมือนกับเป็นราวสะพานนะคะขับมาด้วยความเร็วถึงจุดกลับรถใต้สะพานพระราม๕
ก็พุ่งชนขอบทางเสียหลักชนแบรีเออร์แล้วถลายไปตามขอบแบรีเออร์สุดท้ายตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชม
กู้ภัยกับชาวบ้านก็มาช่วยกันดึงร่างคนขับคือสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ตอนที่ช่วยขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ตำรวจโทปกรณ์เกียรติเนี่ยก็ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาแล้วมีอาการเพ้อค่ะ
อันนี้ค่ะคือเพ้อถึงภรรยาบอกช่วยช่วยภรรยาด้วยไปช่วยภรรยาก่อน นะคะในตัวเนี่ยก็มีอาวุธ ครับ
กี่คนก็บอกว่ามาสองคนคือเขากับภรรยาก็คาดกันว่าภรรยาสงสัยจะติดอยู่ในตัวรถซึ่งรถจมน้ำ

แต่ว่าก็ต้องพาตำรวจนายนี้ไปส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ประสานรถยกมากู้ซากขึ้นจากแม่น้ำ
ไม่พบแผ่นป้ายทะเบียนกระจกรอบคันแตกค่ะ
ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยพังยับเยิน
แต่ว่าก็ไม่พบว่ามีใครติดอยู่ในรถนะคะคุณผู้ชม
จนกระทั่งท้ายสุดทางโรงพยาบาล
แจ้งมาบอกว่าสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติ
เริ่มมีสติหลังจากนั้นถึงให้การได้บอกว่า
จริงภรรยาเขาไม่ได้มาเขาเนี่ยขับรถมาคนเดียว
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครติดอยู่ในรถ
ก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง นะคะผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าครับ
เขาเห็นรถตู้คันนี้ขับจี้ท้ายรถแท็กซี่
พอมาถึงทางโค้งซึ่งเป็นจุดกลับรถ

แต่ว่ารถตู้พุ่งตรงไปชนขอบทาง
แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำก็เห็นผู้ชายลอยคออยู่
ตะโกนบอกให้ช่วยภรรยาที่อยู่ในรถด้วย

เขาเลี้ยวธรรมดาคันที่สองก็แบบจี้มาแบบแรงมากนะแล้วคันที่แรกเขาเลี้ยวไปเลยคันที่สองปื๊ดปุ้ง ใช่ไหมพอปุ้งไปเสร็จปุ๊บผมผมมาถึงตรง
น้องบอกเฮ้ยรถจมน้ำก็เลยมาดูกันฮะแล้วโผล่ออกมาก็เห็นผู้ชายเนี่ย เอ่อขึ้นมาคนแรก ใช่ไหมฮะพอขึ้นมาคนแรกผมก็ถามบอกอ้าวพี่เอาไงขึ้นมาเลยขึ้นมาก่อนเลยไหมผมได้หาเชือกไงเราไม่มีแล้วเขาบอกว่าช่วยเมียผมด้วยเมียผมอยู่ข้างในรถ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงไปสำรวจค่ะ
เนี่ยค่ะตรงจุดเกิดเหตุตอนกลางวันนะคะใต้สะพานพระรามห้าก็

มีรอยขูดจนถึงขอบปูนแบรีเออร์ริมแม่น้ำ
ยาวยี่สิบเมตรค่ะเสากล้องวงจรปิดเสียหาย
มีเศษกระจกแตกกระจายทั่วเลยตรงทางเท้า
กล้องวงจรปิดของแขวงทางหลวงชนบท

ส่วนเรื่องคดีตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บนะคะ

แพทย์ก็เอ็กซเรย์ตามร่างกาย
และได้ทำหนังสือแจ้งโรงพยาบาลให้ตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติด

ชนแบรีเออร์ค่ะครูดไปแล้วก็สุดท้ายตกลงไปในน้ำ
เดี๋ยวหลังจากผู้บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาล
แล้วจะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า